เราไลฟ์ได้ตั้งแต่ประมาณเมษาที่ผ่านมา
มาจนถึง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคลิปนี้โด่งดังที่สุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านวิว
เป็นคลิปของแม่บ้านอเมริกันคนหนึ่งเธอจะทำอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ With it. I'm not a bad mom. I'm not a jerk, but in all honesty, at the end of the day, it doesn't go in their toy box.
มาละเริ่มมาละอัดคลิปแล้ว ก็ใส่หน้ากากนะทะดำ ทะด So, yes!

เห็นไหมบอกว่าใส่หน้ากากแล้วปากฉันก็ขยับ
ตามเหมือนกันเลย นะ เอ อ That's not me making that noise, it's the mask. Here, listen. ร้องได้ด้วย ส่งเสียง

ที่ทำให้ยอดวิวเนี่ยพุ่งกระฉูดหลังจากเสียงหัวเราะนี้ค่ะ
คือหัวเราะมันพูดง่ายหัวเราะอร่อยมากเลยค่ะ
หัวเราะอร่อยจริงๆ แล้วไม่หยุดด้วยนะ แล้วดู enjoy สุดๆ กับ

ปล่อยคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วพูดคุยกับผู้ติดตาม

ก็หัวเราะในท่าทางของตัวเองทำให้
เสียงของเธอดึงยอดวิวได้กระฉูดขนาดนี้

ขำก็ได้แล้วนะคะผู้คนก็ชื่นชอบแหละทั้งมุกตลกของเธอ
แล้วก็เสียงหัวเราะที่อร่อยแล้วก็อารมณ์ดี

ทำให้หลายคนอยากจะมีหน้ากากแบบเธอบ้าง
ก็เลยเป็นไวรัลขึ้นไปนะคะ
ก่อนหน้านี้มีอีกหนึ่งคลิปที่ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน

ใช้หนังสติ๊กหลายร้อยเส้นลัดลูกแตงโมเอาไว้
แล้วก็ให้ผู้ชมเนี่ยลุ้นนาทีที่แตงโมระเบิดขึ้นไปพร้อม

อันนี้ สิบ ล้านวิวนะ เตรียมการเป็นอย่างดี
เป็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็กินกันอย่างอร่อย
คือเขาต้องลุ้นไงว่าหนังยางเส้นไหนจะทำให้แตงโมระเบิดได้
พอเส้นหลังๆนี่เริ่มกลัว เริ่มหน่อยต้องลุกลุกยืน เออนะคะ
สุดท้ายก็นี่แหละเหมือนเป็นการทดลองห้องแลบแต่ก็แค่สิบล้านวิว
ซึ่งเทียบไม่ได้เลยนะคะ กับคลิปหัวเราะอร่อยที่ไม่ได้เตรียมการอะไรของแม่บ้านอเมริกันคนเมื่อสักครู่นี้

ขำก็ทำได้นะคะไม่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้นี่อันนี้
แต่นี่เป็น แต่รัดหนังยางเส้นหลังๆนี่นี่เริ่มเริ่ม กล้ากลัว ตื่นเต้น
นี่เป็นหนังยาเอามาแบบรัดแทน
ก็ อืมอืมสองวันสองวัน แม่มาอีกแล้ว
ห้า ล้านวิว แล้วก็คนแชร์ไป สาม ล้านครั้งแล้วนะคะคลิปนี้
ตอนนี้ก็เป็นฟีเจอร์ฮิตแหละ ใครๆก็จัดรายการสดได้นะคะ
แล้วพอจบการถ่ายทอดสดระบบก็จะบันทึกคลิปเก็บไว้ให้ชมย้อนหลังอีกด้วย
แล้วก็ช่วงแรก ๆ ที่เขาเพิ่งเปิดฟีเจอร์มาเนี่ย